คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ก็ต้องฝากเตือนเอาไว้เลยนะคะ
สำหรับใครที่มีลูกมีหลานเล็กเนี่ยปล่อยให้อยู่ลำพังไม่ได้จริงค่ะ
ที่บุรีรำยายต้องออกไปธุระก็เลยปล่อยหลานวัยสี่ขวบอยู่ที่บ้านคนเดียว
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลานเนี่ยไปเอาไฟแชคมาเล่นไปจุดไฟหลังบ้าน
แล้วพอจุดไฟติดแล้วปุ๊บเนี่ยโยนไฟแชคอันนี้ค่ะเข้าไปกลางกองเพลิง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันระเบิดนะคะ
ไฟก็พุ่งเข้าเนี่ยค่ะทั้งหน้าทั้งหน้าอกแขนขาโดนร้อยละเจ็ดสิบของร่างกายเลยนะคะ

ทีมแพทย์และโรงพยาบาลทีมแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ต้องเร่งช่วยเหลือน้องคนนี้แหละค่ะ
ซึ่งยายเขาก็บอกว่าคือตอนเกิดเหตุเนี่ยยายติดธุระยายต้องไปทำธุระจริง
ก็เอาหลานไปด้วยไม่ได้ก็เลยให้หลานอยู่บ้านคนเดียว
พอกลับมาเนี่ยได้ยินเสียงหลานร้องไห้ดังมาแต่ไกลก็รีบวิ่งมาดู

เห็นหลานเนี่ยมีแผลเหมือนไฟลวกเต็มหน้าเต็มตาไปหมดเลย
ไฟแช็กใช่ไหม จ้ะ ไอเด็กเด็กน้องเขาเล่นไฟแช็กน้องเขา จุดคนเดียวแล้วก็ฟางไฟแช็กเข้าไปในกองไฟ อยู่คนเดียว เล่นเขาเขาจุดอยู่คนเดียว ไอ้ไปจุดไฟอยู่แถวไหน อยู่หลังบ้าน หลังบ้านเขา พ่อเขาก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยพ่อเขาไปทำงาน ก็อยู่กันสามสี่พี่น้อง พอไปถามน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะก็ยังพอเล่าเรื่องให้ฟังได้นะว่า
เอาไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิมันเกิดอะไรกันขึ้น
เขาบอกว่าเขาแอบเอาไฟแชคจากในครัวมาจุดเผากองขยะด้านหลังบ้าน
ทีนี้พอไฟติดแล้วเนี่ยเขาก็โยนไฟแช็คในมือลงไป
กลางกองขยะที่ไฟกำลังไหม้อยู่ เท่านั้นแหละค่ะ ครับ
อยู่ก็มีเปลวไฟพุ่งใส่หน้าแล้วก็หน้าอก
รวมถึงแขนและขาอย่างรวดเร็วจนปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลย
แล้วก็ร้องไห้เสียงดังอยู่นั่นแหละค่ะจนกระทั่งยายกลับมาแล้วเข้ามาเห็น
ก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลบ้านด่านนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขานำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำแล้วนะคะ
ก็ขอให้หายเร็วแล้วก็ปลอดภัยกันละกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากเตือนนะคะพวกวัตถุไวไฟต่าง
ว่าของอันตรายแบบนี้ที่เขาบอกว่าเก็บให้พ้นมือเด็กเนี่ย
มันเรื่องจริงคือเราก็พยายามเข้าใจนะเพราะว่าทุกคนต้องทำมาหากิน
เอาลูกไปก็ไม่ได้เอาหลานไปก็ไม่ได้
ก็เป็นความจำเป็นบางครั้งก็จำเป็นต้องปล่อยอยู่บ้านคนเดียว
ว่าอยู่ในบ้านน่าจะปลอดภัยแต่ว่าก็ต้องเก็บพวกสิ่งของเหล่านี้ที่มันอันตราย
มีดเมิดอะไรพวกนี้อาวุธต่างให้พ้นมือเขาด้วย
เพราะว่าสี่ขวบกำลังสนเลยกำลังอยากเรียนรู้
เห็นมันจุดได้เอาไปจุดไฟดูซิอย่างนี้นะฮะ